เราก็เลยพาไปส่องนะคะหนุ่มหล่อล่ำแต่ว่าเขาออกแนวแบบเข้มสไตล์ไทย
แต่ว่าถูกใจชาวต่างชาติมากเลยนะคะ
ตอนนี้แต่งงานไปหลายคนแล้วนะคะ
ที่สำคัญรสนิยมเนี่ยเขาโกอินเตอร์ด้วยจะมีใครบ้างมา
เดี๋ยวบันเทิงไทยรัฐรวบรวมมาให้ดูแล้วค่ะ

ว้าวหล่อจัง
ห หล่อจริง คิดว่าโอ้โหแสบตาเหมือนพี่แจ็คเมื่อวานนี้ คุณคะ อันนี้คือเช็ดผมอยู่บ้านเบาๆเฉยๆเลย แสบตาต่อเนื่อง
นักแสดงมากความสามารถคุณเอสกันตะพงค่ะ
เขามีเอกลักษณ์คือบุคลิกเท่หุ่นดีสมเป็นชายไทยแท้นี่แหละ
ได้มาเจอคู่ชีวิตอย่างสาวคริสติน่าที่ฟิตเน็ตไง
ครั้งแรกก็ปิ๊งสาวเยอรมันคนนี้เลยค่ะ

พอได้จังหวะคุยก็จริงจังถึงขั้นแต่ง
เพราะว่าพ่อของหนุ่มเอสน่ะเขาอยากมีหลาน
ซึ่งก็มีพยานรักเป็นสาวน้อยน่าเอ็นดูค่ะ

ชาวไทยคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าหลงในความน่ารักกันทั้งเมืองเลยนะ
และจากปัญหาสุขภาพของเอสกันตะพงที่ผ่านมาค่ะ
ทำให้รู้ว่าทั้งคู่คือรักแท้แม้จะมีอุปสรรคนะคะ
ต่อกันที่ชายไทยแท้ผิวเข้มคนต่อมา
นั่นก็คือคนสนิทของดิฉัน

บักสิงโตนำโชคนะคะ ล่ะค่ะ ได้ปะล่ะ
หน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกา
เอาโดดีดง ดีโดดีดงมันเต้นมาตรง
ลงโต๊ะลงทง โอ้โห

ไปเจอกับภรรยานะคะคุณมาเรียครั้งแรก
ตอนที่หนุ่มสิงโตเนี่ยไปเล่นดนตรีที่ภูเก็ตค่ะ
เห็นที่แรกก็อุ้ยปักใจชอบเลย

ความสวยแบบสาวลูกครึ่งสิงคโปร์อเมริกาเนี่ยค่ะ
ทำเอาสิงโตร้องโดดีดงโดดีดง

อ้าวสาว

นี่แกโดดดีลงไปโดดดีลงมาลูกแกกี่คนแล้วเนี่ย

สิบปีที่คบกันมามีพยานรักด้วยกันถึงสามคน
เป็นนุ่มหล่อกันทั้งบ้านนะคะไม่นานคนได้เข้าวงการตามรอยคุณพ่อ
อโดดีดง ดีโด ดีดง มันเต้นมาตรง ดีโดดี ดง ลงโทลงทง
เห็นเขาคมเข้มหลายคนคิดว่าพี่สิงโตเป็นคนใต้ไม่ใช่นะ
คนอีสานบุรีรัมย์บ้านเฮา
ไปต่อกันที่พี่บอยพิษนุค่ะหนุ่มไทยสายอินเตอร์นะคะ
หลงรักสาวสวีเดนภรรยาเขาชื่อคุณอาแมนด้า
ดูแลศิลปินระดับโลกนะภรรยาคุณบอย
และนอกจากนี้ก็เป็นเพื่อนสนิทของคนในวงการบันเทิง

สนิทกับพี่เก๋ชนระดาด้วยแล้วก็อีกเพียบเลย

แล้วพี่บอยตอนนั้นนะจังหวะคนมันโสดพอดี

หนึ่งปีแต่งเลย ว้าว
คือเจอคนที่ใช่แล้วไม่ต้องเทคไทม์นานคุณผู้ชม
สุดท้ายก็ได้โซ่ทองคล้องใจเป็นสาวน้อยน่ารักน้องเฟรยามา
แต่ถึงจะมีลูกแล้วความแซ่บไม่แผ่วค่ะ
คุณภรรยาห่วงไหมไปฟังคุณอาแมนด้าเลยค่ะ

ก็ไม่มีปัญหาครับเขาไม่ค่อยอันนี้เท่าไห
ก็ให้เขาดูรูปก่อนนะรูปนี้ลงได้เปล่า

ใช่ก็ผ่านเซ็นเซอร์เขาก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไร

ถ้าไม่มีสิก็ว่าไปอย่าง สรุป สัมภาษณ์พี่บอยคิดว่าจะเป็น สัมภาษณ์คุณอแมนด้าแล้วคุณอแมน ด้านี่พักหลังพูดไทยมากนะ พูดไทยเก่ง่ มากชัดมากอีกนิดนึงฉันว่าแรงตายก็ได้ อืม อีสานก็เก่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝึกก่อนรอก่อน เออ ค่ะ พี่บอยก็โดดดีดงเหรอ โดดดีดงเหมือนกันนะ เอ ออืม ค่ะ ใช โดยเฉพาะบ่นผัวเนี่ย เยอะมากเลยเออ ค่ะ แน่น มีช่วงหนึ่งไม่ แต่ใดๆ กล้ามพี่บอยก็คือ number one นะ คะ อืมอะไรนะ ฉันว่าทั้งสามท่าน